ผลการลงประชามติของสหราชอาณาจักรในวันนี้
ก็ได้สร้างความผิดหวังให้กับคนจำนวนไม่น้อยนะครับ
แต่ว่าหนึ่งในบุคคลที่จะผิดหวังมากที่สุด

ที่เป็นผู้ทำให้เกิดการลงประชามติในครั้งนี้

นี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ของคาเมรอน
ทั้งที่เขาเป็นผู้นำที่สร้างผลงานที่ได้ใจประชาชนมาไม่น้อย
แต่ว่าสิ่งที่คนจะจดจำเข้าไปตลอด
จะกลับกลายเป็นเดวิดแคเมรอน

นี่คือภาพแรกของนายเดวิดคาเมรอนพร้อมด้วยนางสแมนท่าภรรยา
ในฐานะผู้นำสหราชอาณาจักรคนใหม่

หน้าบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิ่งสตรีท
ศาสตราจารย์ทิมเบลศาสตราจารย์ด้านการเมืองแห่งมหาวิทยาลัยควีนแมรี่

ตอนที่นายแคเมรอนเรียกร้องให้ทำประชามติ
มันแทบจะฟังดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าจริงจัง

ข้อโต้แย้งทางเศรษฐกิจน่าจะสามารถเอาชนะทุกข้อโต้แย้งของกลุ่มสนับสนุน
ให้ออกจากสหภาพยุโรปได้

ประเด็นเรื่องผู้อพยพจะมีความสำคัญ
จนทำให้ผลลัพธ์พลิกได้ขนาดนี้
ศาสตราจารย์เบลยังได้คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ด้วยว่า
เมื่อผลการลงประชามติออกมาแบบนี้
สิ่งเดียวที่นายคาเมรอนจะทำได้ก็คือการลาออก
เพราะเขาคงไม่สามารถสู้หน้าอยู่ในฐานะผู้นำได้อีก
ศาสตราจารย์เบลระบุว่านายกรัฐมนตรีทุกคน

มักจะพยายามฝากผลงานไว้เป็นที่จดจำ

ที่คงตั้งใจฝากผลงานของเขาไว้
ทั้งการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างช้า
รวมทั้งนโยบายการแต่งงานของกลุ่มคนรักเพศเดียวกัน
แต่โชคร้ายที่สิ่งที่คนจะจดจำเกี่ยวกับเขา
จะกลายมาเป็นเรื่องที่เขานำสหราชอาณาจักร
ออกจากสหภาพยุโรปแทน

นายเคเมอรอนได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน

ยืนยันว่าอังกฤษจะได้รับสถานะพิเศษ
ให้สามารถจำกัดการรับผู้อพยพ
และรับรองว่าเศรษฐกิจอังกฤษ
จะไม่ถูกดึงเข้าไปผัวพันกับระบบสกุลเงินเดียวของยุโรป

ที่จะสนับสนุนให้อังกฤษอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไป
ด้านในเจมส์แฮนนิ่งอดีตรองบรรณาธิการหนังสือ
และผู้เขียนร่วมหนังสืออัตชีวประวัติ
ผลการลงประชามติที่ค่อนข้างขาดลอยครั้งนี้
เพราะกฎสำคัญอย่างหนึ่งของการจัดการลงประชามติก็คือ
อย่าจัดการลงประชามติเด็ดขาด
หากไม่มั่นใจว่าจะชนะ
คงจะเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจ
หากเขาสามารถผ่านการเลือกตั้งทั่วไปมาอย่างสวยงามสองสมัย
รวมทั้งผ่านการลงประชามติตามที่ตั้งใจอีกสามครั้ง
คงเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ฝากไว้ในฐานะผู้นำ

และนี่จะเป็นบาดแผลลึกและเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่